ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจ
ในโอ้โหไทยแลนด์ หมู่บ้านอีต่อง ตำบลปิล็อก อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี หมู่บ้านเล็กๆ สุดเขตตะวันตก ติดกับประเทศเมียนมา ที่โอบล้อมไปด้วยภูเขา ร่ำรวยไปด้วยอากาศบริสุทธิ์และม่านหมอก อากาศเย็นสบายตลอด
ปี เรียกว่าเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดที่จะมาเช็คอิน
นอนพักโฮมสเตย์แล้วตื่นเช้ามาตักบาตร
ใช้ชีวิตแบบวิถีชุมชนกันสักหน่อยครับ
ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถทำได้เวลามาที่อีต่องนะครับ

นอกจากจะมาเที่ยวแล้วก็ยังสามารถตื่นมาใส่บาตรทำบุญได้ด้วยนะครับ
เพราะว่าจะเป็นพระที่จำวัดอยู่บริเวณแถวนี้
เขาก็จะเดินมาบริเวณรอบหมู่บ้านอีต่องนะครับ

ก็ช่วงประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลมาเที่ยวแล้วก็ได้บุญด้วย
เติมพลังบุญรับวันใหม่กันเรียบร้อย
เราไปหากิจกรรมสนุกในปิล็อกทำกันดีกว่าครับ
และอีกสิ่งหนึ่งที่คู่กับปีล็อกมาเลยนะครับคุณผู้ชม
นั่นก็คือเหมืองแร่สมศักดิ์นั่นเองนะครับ
ทางที่ลงไปเนี่ยค่อนข้างจะโหดร้ายกับกระเพาะอาหารเราพอสมควร

ถ้าเดินทางจากบ้านอีตองไปก็ประมาณ แปด กิโลครับ
แต่ต้องใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาที หรือมากกว่านั้น

เครื่องในของผมและทีมงานก็รวมเป็นก้อนเดียวกันแล้วครับ
โอเค น่าจะถึงกันแล้วนะครับคุณผู้ชม
คือจากเส้นทางที่อยู่ริมถนนลงมาเหมืองแร่สมศักดิ์เนี่ยนะครับ
ตอนแรกเนี่ยทางก็เรียบๆยังไม่ได้ลำบากมาก
พอมาช่วง สอง กิโลเมตรสุดท้ายนี่เรียกได้ว่า

ที่ลงมาแวะมาเที่ยวที่เหมืองแร่สมศักดิ์เนี่ย
เขาก็จะแวะมาหาผู้หญิงคนหนึ่ง
เป็นฝรั่งที่เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย
นั่นก็คือป้าเกล็นนั่นเองนะครับ

กับลุงคนขับรถที่พาเรามานี่แหละครับ

แต่ละครั้งหน้ามีทางเดินผมขอเดินดีกว่า

รบกวนพาผมไปพูดคุยไปหาป้าเกรนหน่อยได้ไหมครับ

ขอบคุณมาด้วยนะฮะ ครับ
ผมอันนี้คือป้ากลิ่น
ที่เป็นภรรยาของคุณ คุณสมศักดิ์ครับผม

หลังจากที่เหมืองปิดไปแล้วเนี่ย

รับลูกค้าที่มาเที่ยวมานอน
นอนโฮมสเตย์อะไรพวกนี้ฮะ

คุณนู้นคนนี้ก็แนะนำบอกบ้าบ้า

คือเนี่ยสังเกตได้นะครับคุณผู้ชมก็จะมีแบบ
คนที่มาเที่ยวเนี่ยเขาก็เหมือนมาทิ้งร่องรอยเอาไว้

เรื่องราวความรักของหนุ่มชาวไทย

ยี่สิบกว่าตอนนี้ตอนนี้เจ็ดสิบแป

สุดยอด

ตำนานรักของป้าเกล็นและคุณสมศักดิ์

เมื่อเวลาผ่านไป ถึงแม้ว่าเหมืองสมศักดิ์จะปิดตัวลง
และคุณสมศักดิ์จะไม่อยู่แล้ว แต่ด้วยความรัก
ป้าเกล็นก็ได้สานต่อความฝันของสามี ด้วยการปรับเปลี่ยนสภาพพื้นที่จากเหมืองแร่
ให้เป็นรีสอร์ทเล็กๆ เงียบสงบ และเรียบง่ายในสโลแกน บ้านเล็กในป่าใหญ่ครับ
สมัยก่อนพื้นที่บริเวณนี้นี่มีแร่เยอะใช่ไหมครับคุณลุงนิพนธ์ แร่นี่คือแร่ดีบุก แร่เยอะครับ
ดีบุกกับวุ้นแฟมฮะ ใช่ ดีบุกกับวุ้นแฟม
ก็จะเป็นยุคเฟื่องฟูของการทำเหมืองสมัยก่อนย้อนมาหลายสิบปี หลายประมาณ สามสี่สิบ ปีฮะ
แล้วทำไมผ่านเวลามาอยู่ดี ราคาแร่ถึงเริ่มแบบซบเซาแล้วอุตสาหกรรมเหมืองแร่ที่นี่ถึงค่อยๆหายไป
มันด้วยที่ราคามันตกต่ำก็เลยต้องเลิก ก็คือรวมไปถึงที่เหมืองแร่ของคุณสมศักดิ์เองด้วย ใช่
แต่ว่าพอเลิกไปเสร็จแล้วเนี่ยป้าเกรนแกก็ไม่ยอมออกจากพื้นที่ ใช่
เหมือนรักเหมือนแบบอยู่ที่นี่แล้วอะทำงานที่นี่เจอคนรักที่นี่ ก็ ใช่ครับ
คือตกหลุมรักที่นี่ไปแล้ว ก็เลยปรับเปลี่ยน พื้นที่ อืม จากเมืองแร่
จากเหมืองแร่สมศักดิ์เป็น และที่นี่เนี่ย ที่พักเป็นโฮมสเตย์อะไรเงี้ย
ผมไปสืบทราบมาว่าเขาถูกเรียกว่าบ้านเล็กในป่าใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน
ฟังเสียงของธรรมชาติ จิ้งหรีด ธารน้ำไหล เชื่อเลยครับว่า
เป็นบ้านเล็กในป่าใหญ่จริงๆ สดชื่นมากๆ
แต่แอบเสียดายนิดนึง ช่วงที่ผมมาเขากำลังปรับ
ปรุงบ้านพักพอดี เลยได้แค่ชมบรรยากาศรอบๆ
แต่แค่นี้ก็เพียงพอให้รู้สึกอยากกลับมาพัก นอนฟังเสียงธรรมชาติกันสักคืน
ห่างจากบ้านป้าเกล็นไม่ไกล คุณลุงนิพนธ์พามาดูภูเขาที่มีร่องรอยของการขุดเจาะหาแร่ในอดีต
และชี้ให้ดูอาณาเขตของเหมืองสมศักดิ์ เรียกได้ว่ากินพื้นที่ภูเขาหลายลูกกันเลยทีเดียวครับ
บ่งบอกให้เห็นถึงความรุ่งเรืองสุดๆในสมัยนั้นครับ
โอ้โห ไทยแลนด์
อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เวลาใครที่แวะมาที่หมู่บ้านอีต่องเนี่ยก็จะนึกถึงสถานที่นี้ควบคู่กันไปเลยนะครับ
นั่นก็คือน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนั่นเอง
เดี๋ยวจากจุดจอดรถ เราเดินเข้าไปอีกประมาณสามร้อยเมตรก็จะถึงตัวน้ำตก เดี๋ยวเราเข้าไปแช่น้ำแร่กันดีกว่าไป
ยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือมากๆครับคุณผู้ชม คือน้ำตกจ๊อกกระดิ่นหรือว่าก๊อกกระดาษเนี่ยพอมาเห็นใกล้ๆแบบนี้นี่คือเข้าใจความหมายตรงตัวตามชื่อเลยครับ

ส่วนกระดาษเนี่ยแปลว่าน้ำตก
คือรวมสองอันเนี่ยก็แปลว่าน้ำตกที่ไหลผ่านโซ่หินลงมานะครับ

และด้วยความที่พื้นที่บริเวณนี้นะครับ

นั่นก็คือน้ำที่ไหลมาจากตาน้ำบนภูเขาอีปูเนี่ย
ไหลตามโขดหินซอกหินเลาะร่องหินมาเรื่อยๆ
ก็ได้พัดพาเอาแร่ธาตุมาด้วยนะครับ
เลยทำให้ความพิเศษของเจ้าน้ำตกนี้คือ
น้ำที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นเหมือนแบบน้ำแร่
เดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่งกันดีกว่า
สดชื่นสมการรอคอยจริงๆ

พอมาถึงน้ำตกจ๊อกกระดิ่นนี่หายเหนื่อยเลยครับ
โอ้โห ไทยแลนด์
ถึงจะเป็นการมาปิล็อกครั้งที่สามของผม
แต่ก็ถือว่ายังได้รับสิ่งดีๆ
และความประทับใจกลับไปเต็มเปี่ยมเหมือนทุกครั้ง
มันเหมือนกับเราได้กลับมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ของเรา

หลายๆอย่าง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างตามกาลเวลา
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกและสัมผัสได้ไม่เปลี่ยนไปเลย
ก็คือความเป็นคนปีล็อกที่น่ารักแบบนี้ โอ้โห ไทยแลนด์ โอ้โหแจกเลย ร่วมสนุกกันง่ายๆได้ของรางวัลฟรี เพียงตอบคำถามว่าจุดชมทะเลหมอกยามเย็นของบ้านอีต่องที่อักพาไปคือที่ไหน ฟังกติกาให้ดี เข้า Facebook รายการโอ้โหไทยแลนด์กดไลค์เพจ
ร์คำถาม แล้วตอบคำถามแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ พร้อมติดแฮชแท็กรายการโอ้โหไทยแลนด์
และอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ
ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจทีมงาน
รับไปเลยเสื้อยืดสองตัวพร้อมกระเป๋าผ้าหนึ่งใบ

ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพัน
โปรดติดตามตอนต่อไป